ส่วนเหตุเกิดจากคลิปคลิปที่คุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ลงโทษเด็กนักเรียนที่ใส่รองเท้าขึ้นมาบนตึก
ด้วยการเอารองเท้าของเด็กนั่นแหละบอกให้วางบนคอบนศีรษะนี้นะครับ
บางคนก็บอกโอ้โหของที่เป็นรองเท้าเป็นของต่ำมาอยู่บนศีรษะของเรา
เป็นของสูงเนี่ยนะครับรวมถึงให้กราบรองเท้าหลายสิบทีแบบนี้ต่อหน้าเพื่อนเนี่ยนะครับ
กลายเป็นว่าเรื่องราวเหล่านี้ตอนนี้ทางคุณครูถูกสั่งย้ายแล้ว
เพราะว่าถือว่าเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
แต่เรื่องของโทษทางวินัยกำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดจากคลิปนี้ทำให้นางอรสาวิเศษรอด
รองภูมิในการโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งพัฒนา
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เกิดเหตุได้เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้
กับสื่อมวลชนนะฮะกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
โดยบอกว่าทางโรงเรียนได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครอง
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุได้มีการเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยกัน
โดยเฉพาะพี่สาวของน้องนักเรียนคนนี้
ซึ่งก็เป็นอดีตนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้เหมือนกัน

พี่สาวบอกว่าโอ้โหทำกันอย่างนี้มันเกินไป

การลงโทษก็ต้องลงโทษตามเขาเรียกตามระเบียบตามวินัยไปนะครับ
แต่ว่าเอารองเท้าขึ้นมาบนศีรษะเนี่ย
มันเป็นของต่ำมาอยู่บนของสูงนะฮะ
พี่สาวก็บอกแบบนี้บอกว่ายอมไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ญาติของเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูคนดังกล่าว
ก็ยอมรับว่าได้สั่งลงโทษนักเรียนแบบนั้นจริง
ทางโรงเรียนก็ทำรายงานถึงสำนักงาน
พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบเก้าให้รับทราบ

เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของ

รองเท้าขึ้นมาบนอาคารเรียน
เพราะว่าอยากจะให้เด็กมีระเบียบวินัย
และไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเด็กนะครับ
ก่อนหน้านี้ตัวเด็กเองก็บอกว่าผมก็ผิด
ผมใส่รองเท้าขึ้นไปนะครับ

ถามว่าอายเพื่อนไหม

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออยากให้คุณครู
ลงโทษตามกฎตามระเบียบมากกว่านะครับ

เขตยี่สิบเก้าคือพออดุลกองทอง
ก็เปิดเผยว่าตอนนี้ทางต้นสังกัด
ได้รับรายงานจากโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาแล้วนะครับ
เรื่องต้นคุณครูท่านนี้ยอมรับว่าได้สั่งลงโทษแบบนั้นจริง
ได้มีคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่

ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป
ซึ่งตอนนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ขึ้นมาสองชุดทำการพิจารณา

จะต้องรอดูผลของการสรุปของคณะกรรมการเสียก่อนครับ
เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ยี่สิบเก้า จึงขอฝากไปยังคุณครูที่ปฏิบัติวิชาชีพทุกท่านนะครับว่า
หากจะฝึกวินัยและการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์ให้เกิดขึ้นกับนักเรียน
ควรทำแบบสร้างสรรค์เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันเผยแพร่ได้ไว
ใครก็สามารถหยิบมือถือมาถ่ายเหตุการณ์ต่างไว้ได้เป็นหลักฐานแล้วก็กระจายข่าวสารได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ